คุณผู้ชมตามความคืบหน้ากันหน่อยสำหรับเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
ตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาคมเมื่อวานเราเล่าไปแล้ว
ที่ว่าอยู่เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาจอด

แล้วคนนี้เขาเป็นช่างทำด้ามไม้กวาด
เขาก็ยกมือขึ้นมาบอกผมเองผมชื่อน้ำ
แล้วคนร้ายก็คือเดินเอาปืนมาเจาะยิงขมับเลย
แล้วก็ยิงซ้ำไปทั้งหมดสามนัดจนเขาเสียชีวิตนะคะ
นี่คือคลิปกล้องวงจรปิดที่เห็น
ความคืบหน้าเนี่ยตำรวจบอกว่าได้เบาะแสรถมือปืนแล้วค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ผู้ตายคือนายศักดาหนกงหรือว่านายน้ำอายุสามสิบปีค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
เขาก็อยู่กับพี่ชายแล้วก็เพื่อนด้วยก็นั่งดื่มเบียกันอยู่

พอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยทุกคนก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง
พอตั้งสติได้ก็รีบตามคนร้ายไป
แต่ถูกคนร้ายยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่ไปสองนัด
ก็เลยไม่มีใครตามไปจนเจอว่าคนร้ายคือใคร
เบื้องต้นเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นมือปืนรับจ้างต่างถิ่น
เพราะว่าสำเนียงการพูดจาเนี่ยไม่เหมือนกัน
นางสาวจงรักขุนพักดีภรรยาของนายศักดาผู้ตาย
บอกว่าสามีไม่เคยขัดแย้งกับใคร
และที่ตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปมเรื่องชู้สาว

ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะเคยแต่งงานกันมาแล้ว
หมายถึงแต่งงานกันก่อนหน้าที่จะมาเจอกันเนี่ยนะคะ
ส่วนนายศักดาผู้ตายก็เลิกรากับอดีตภรรยา
หกปีแล้วเหมือนกันแต่มันมีประเด็นก็คือ
ก่อนหน้านี้เธอกับนายศักดาเนี่ยทะเลาะกันแล้วนายศักดาก็หนีออกจากบ้านไป
ประมาณหนึ่งสัปดาห์ไม่รู้เหมือนกันว่าไปอยู่ที่ไหน
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้ไหม ล่าสุดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมภารสุขสำรานผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนาดี
ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบกล้องวงจรปิดตั้งแต่ตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไล่ไปตามเส้นทางถึงถนนใหญ่นะคะ ตอนนี้ชุดสืบสวนพบเส้นทางคนร้าย
ที่ใช้ในการก่อเหตุหลบหนีประมาณสามจุดซึ่งภาพเนี่ยจับได้ว่า
คนร้ายใช้เส้นทางออกสี่แยกบ้านโคกสู่ถนนสายสามศูนย์สี่ก็คือน่าจะออกต่างจังหวัดไป
ก็คิดว่าจะเป็นมือปืนรับจ้างค่ะเบื้องต้นตำรวจยังคงมุ่งประเด็นไปชู้สาวอยู่นะคะ
แต่กำลังจะตามตัวอยู่ว่าคนร้ายเป็นใครมาจากไหน ส่วนศพผู้ตายถูกนำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลารวมใจของหมู่บ้านหนองตะแบกแล้วค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมสามคืน
แล้วก็จะปรึกษากันอีกครั้งว่าจะดำเนินการยังไงกันต่อค่ะ